เราคิดถึงงานวงการบันเทิงไหม
คิดถึงครับ แต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนลุค
เป็นลุคใหม่ว่าจริงๆก็อยากจะใส่วิกเสกโลโซแล้วเดินหาประชาชนนะ
ยิ่งทัวร์ลงยิ่งดียิ่งเป็นแรงผลักดันครับ
ดีกว่า แบบว่าพอเราลงแล้วทุกคนอวยเราเนี่ย อ่า
ทีเนี้ย พอเขายิ่งยิ่งกระแส เป็นด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยเรายิ่งผลักดันตัวเองแล้วก็จะพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็น
แล้วสักวันหนึ่งพอเราทำผลงานทำผลงานได้ เขาก็จะยอมรับเราเอง
ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะแพ้หรือชนะเราก็อยู่กับประชาชนอยู่แล้ว
ก็คือจะเล่นการเมืองระยะยาวเลยใช่ไหมคะ ครับ
คงเดินตามรัฐมนตรีชัยวุฒินะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดไงครับ
เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยนักการเมืองวิถีนักการเมืองมันเป็นยังไงมันแตกต่างจากวงการบันเทิง
วันนี้มาลงพื้นที่เป็นครั้งแรกเหรอคะ ครับมาศึกษาดูงาน
เป็นยังไงบ้างดูบรรยากาศแล้ว ก็ก็ดีครับได้นำไปใช้กับจังหวัดบ้านเกิดครับ
อ่า แล้วคนประชารัฐมากี่คน มามามีใครมาบ้าง อ๋อ ครับ มากับพี่โอครับ
แล้วพี่โอพามาออกงาน ใช่ครับ
เขาชวนยังไงตอนแรกอะ พี่โอชวนยังไง ครับ ชวนมาดูว่าไอ้ในท้องที่ของสิงห์บุรีเนี่ย
เขาเป็นยังไงแล้วก็การบริหารจัดการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยยังไง
เราก็จะนำแนวทางตรงนี้แล้วก็ไปผลักดันเป็นนโยบายของจังหวัดในท้องที่เรา
พี่ย้อนถามไปนิดนึงก่อนหน้านี้ครับพอหลังจากที่มันมีข่าวว่าเราเปิดตัวลงเป็นเรื่องการเมิก
ที่มันมีข่าวว่าเราเปิดตัวลงเป็นเล่นการเมือง มันก็มีกระแสอีกกระแสหนึ่งที่แบบเขาก็ complain เราอย่างเงี้ยเราเราเราเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ยิ่งทัวร์ลงยิ่งดียิ่งเป็นแรงผลักดันครับ ดีกว่า แบบว่าพอเราลงแล้วทุกคนอวยเราเนี่ย อ่า
เดี๋ยวมันจะทำให้เราแบบหลงตัวเองเหลิงซะมากกว่า ทีเนี้ย พอเขายิ่งยิ่งกระแส เป็นด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ย
เรายิ่งผลักดันตัวเองแล้วก็จะพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นแล้วสักวันหนึ่งพอเราทำผลงานทำผลงานได้
เขาก็จะยอมรับเราเองไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะแพ้หรือชนะ
เราก็อยู่กับประชาชนอยู่แล้ว มาอย่างนี้เราคิดถึงงานวงการบันเทิงไหม
ก็คิดถึงครับแต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคใหม่ว่า
จริงๆก็อยากจะใส่วิกเสกโลโซแล้วเดินหาประชาชนนะ อันนี้ก็ยอม
รับได้ใช่ไหมเวลาเขาโจมตี เขาด่าเขาอะไรอย่างเงี้ย รับยอมรับได้ครับเพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะ
เขาเรียกว่าทำการเมืองแนวใหม่ เป็นประชาธิปไตยแล้ว
เราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของเขา
ยอมรับในในความคิดเห็นของเขาด้วย อืมถ้าเกิดว่าผิดหวังครั้งนี้เนี่ยจะกลับไปทำงานวงการบันเทิงเหมือนเดิมไหมคะ ก็
คงเดินเส้นทางการเมืองครับ ศึกษา ไปไป ให้สุดอ๋อเดินหน้า ไปเลย
เพราะว่าเราเลือกที่จะมามา ทำเพื่อประชาชนแล้วครับ อยู่ตรงนี้แล้ว
เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยนักการเมืองวิถีนักการเมืองมันเป็นยังไง

แต่สุดท้ายที่ไม่ไปไหนเลยคือไม่ไปไหนไม่ไม่ทิ้งประชาชนแน่นอน เอาถามนิดนึงไปอีท่าไหนถึงไปไปเจอพี่โอชัยวุฒิแล้วเขาถึงชวนมาอะไรมาแบบเออมาสน
แกยื่นมือ มา ช่วยตอน ที่ แม่เลี้ยงเราแล้วก็ ญาติเราโดน แก๊งคอล เซ็นเตอร์ หลอกเรื่องเงินไงฮะและแก ทำเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย มา พบปะพูดคุย กับพี่น้องเกษตรกร นะคะซึ่งหลังจากนี้ ก็จะมี พิธี เปิดโครงการอย่าง เป็น ทางการ ด้วย
ทำให้เราพอมาเห็นโปรสาหการเจ็ดหายประธานเราก็เลยอยากทำให้สุดก็เลยอ่ะมาช่วยแกดีกว่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ